ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพาราชนิเวศ
ติดตามรายงานได้จากคุณเกริกชัยคุณโทน

ก่อนที่จะไปชมการแข่งขันฟุตบอลภูพานคั
ในวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมา
ที่วัดผาแด่นวัดแห่งนี้มีอายุกว่า เจ็ดสิบ ปี
ซึ่งนอกจากจะมีประติมากรรมการแกะสลักที่สวยงามแล้วนะครับ

สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ตัวเมืองของจังหวัดสกลนครครับ
วัดผาแด่นตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาภูพาล
เป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดสกลนคร
เหมาะแก่การมาทำบุญพักผ่อนจิตใจ
ที่นี่เต็มไปด้วยปฏิมากรรมรูปปั้นแกะสลักบนหินทราย
ถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวพุทธประวัติ
ให้ได้เรียนรู้และตระหนักถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
ทำกลางธรรมชาติและขุนเขาที่สวยงาม
อีกทั้งยังสามารถมองวิวทิวทัศน์จากวัดถ้ำผาแด่น

เดินทางมาสวดมนต์ข้ามปีที่วัดผาแด่นในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ได้
จากไปท่องเที่ยวสถานที่สำคัญแล้ว
ส่วนการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพาราชนิเวศครั้งที่สามสิบห้า
วันนี้เข้าสู่การแข่งขันวันที่สี่แล้ว
โดยไฮไลท์คู่สำคัญอำนาจเจริญเสื้อสีน้ำเงินที่แพ้นัดแรกต่อขอนแก่น หนึ่งต่อ ห้า
พบกับมหาสารคามอดีตแชมป์หนึ่งสมัยที่ลงเล่นเป็นเกมแรก
ซึ่งหากเกมนัดนี้อำนาจเจริญแพ้จะตกรอบทันที
โดยเกมในครึ่งเวลาแรกผ่านการเปิดเกมลุกอย่างสนุก
แต่กลายเป็นอำนาจเจริญที่มาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน

และเป็นประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ของอำนาจเจริญในครึ่งแรก
จากนั้นครึ่งหลังมหาศาลคามแก้เกมมาดี

โดยได้ประตูจากอำพลลอสูงเนินทำคนเดียว สอง ประตูนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด และ เจ็ดสิบห้า
เช่นเดียวกับเคนวินนักเตะต่างชาติก็ทำสองประตูเช่นกัน

และอีกหนึ่งประตูได้จากสุริยาศรีวิคารนาทีที่ ห้าสิบสาม
ขณะที่อำนาจเจริญมาทำสองประตูได้ในช่วงท้ายเกม

จบเกมมหาศาลคามเอาชนะอำนาจเจริญไป ห้า ประตูต่อ สาม
ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้ว
ส่วนอำนาจเจริญตกรอบแรกด้วยการแพ้สองนัดติดต่อกัน
โดยหลังเกมโค้ดบี้เฉลิมขวัญเหรียญทองกุญสือของมหาสารคามเปิดเผยว่า
ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่ทีมสามารถผ่านเข้าสู่รอบสองได้
แต่เป้าหมายของทีมที่เก็บตัวฝึกซ้อมมากว่าสองเดือนนั้น
ก็หวังลึกจะเข้าชิงชนะเลิศให้ได้
และคว้าแชมป์ให้ได้ด้วยเช่นกัน
ทีมดูแล้วมีศักยภาพที่ดีครับ
แล้วก็ในรอบต่อไปเนี่ยเราก็คงจะเข้ารอบแล้ว
แต่ว่าเราก็ต้องไปดูอีกทีว่าเป็นที่๑ที่๒
จริงๆแล้วเนี่ยผมผมเตรียมเนี่ยผมก็ดูศักยภาพเด็กก็เนี่ยผมว่าคิดว่าถึงแชมป์แล้วครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพานราชนิเวศวันพรุ่งนี้ที่สนามสกลนครแข่งขันกันสองคู่บุรีรัมย์พบกับสุรินทร์และมหาสารคามพบกับขอนแก่นส่วนที่สนามกีฬาอำเภอสว่างแดนดินมีหนึ่งคู่เวลา สิบหกนาฬิกายโสธรพบกับศรีสะเกษ